มาแล้วค่ะคุณผู้ชมหัวเขียวข่าวเด็ดนะคะ
สารพระภูมิเคยเห็นสูงที่สุดเนี่ยกี่เมตรคะ

เต็มที่แล้วเต็มที่แล้วนี่สูงสี่เมตรค่ะ
เวลาถวายของเนี่ยถวายยังไงเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กัน

นี่ค่ะ ความสูงตั้งสี่เมตรแน่

บ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับสิบเจ็ด หมู่สอง ตำบลและอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณรุ่งชัยรุ่งวิริยะวงศ์เป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
พี่ดูแล้วพี่ว่าเวลาปีนขึ้นไปถวายของเนี่ยหวาดเสียวไหมคะ

ทีนี้สารพระภูมินี้ค่ะคุณผู้ชมคุณรุ่งชัยบอกว่าประดิษฐ์เอง
ติดตั้งบนเสาเหล็กที่มีความแข็งแรงทนทาน
ส่วนฐานก็มีความมั่นคงเหมือนกันนะคะ
ใช้พื้นที่เล็กของบ้านนี่แหละนี่มาทำแบบนี้
หากจะนำของไปถวายบูชาต้องทำไง
ปีนบันไดขึ้นไปแบบนี้

เขามีที่มาที่ไปนะว่าทำไมจะต้องทำสารพระภูมิสูงสี่เมตรแบบนี้
คุณจักรพันธ์ลูกชายเจ้าของบ้านบอกว่า
คือบ้านเนี่ยด้วยที่ว่ามีพื้นที่จำกัด
และมักจะมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วม

แล้วบ้านอยู่ใกล้กับแม่น้ำท่าจีน
พ่อก็เลยจำเป็นต้องสร้างสารพระภูมิแบบนี้

ถูกหลักห่วงจุ้ยทุกประการยิ่งไปกว่านั้น
สารพระภูมิยังมีความแปลกอีกอย่างหนึ่งคือ
ชั้นวางของไหว้อะค่ะสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาด้วย โอ้โห
ส่วนใครที่สนใจเรื่องของตัวเลขมีไหมมีค่ะ
ลูกชายของเจ้าของบ้านบอกว่าก็เลิกไง
เลิกงามยามดีในการตั้งสารพระภูมินี้เป็นเลิกอะไร
อกจากนี้ยังมีแนวทางเรื่องของน้ำตาเทียนด้วย
เอาเลิกก่อนน้ำตาเทียนเดี๋ยวว่ากันค่ะ วันเลิกงามยามดีในการตั้งศาลของที่บ้านผมตั้งในวันที่ห้าธันวาคม เวลา เจ็ดโมงยี่สิบเก้านาที ถ้าถ้าหากใครยังหาเลขเด็ดไม่ได้หรือยังไงยังมีบ้านเลขที่นี้ ยี่สิบสองทับสิบเจ็ด หมู่สอง หรือไม่ก็ยังมีเลขขันน้ำมนต์ลองเข้าไปดูได้
เลยนะคะทำถูกแล้วทำถูกที่สุดเลยยี่สิบสองทับสิบเจ็ด
เลิกการตั้งสารพระภูมิคือเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที

นี่ขันน้ำมนต์คุณผู้ชมลองทายนะคะ
แล้วก็แคปหน้าจอไว้ค่อยเอาไปซูม
หลังจบรายการ ตั้งสติดีๆมีสมาธิซูมแล้วจะเจอเลขค่ะ ค่ะ อืม เหรอฮะ ครับ
เอาเราไปต่อกันที่วัดพระยาธรรมที่อำเภอกบินบุรีนะครับ
จังหวัดปลาจีนบุรีมีชาวบ้านครับคุณผู้ชม
ไปขอเลขจากต้นตะเคียนสิบสามต้นนะครับ
คือเคยให้โชคให้ลาบมาแล้วล่ะหลายงวดเลย
จากนี้ยังมีงูเขียวหางไหม้มานอนขดอยู่บนพานลูกแก้วด้วยนะครับ
หน้ารูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธมันไม่หนีไปไหน
ชาวบ้านเขาเห็นก็คือฮากันทีเดียว
ที่ผ่านมานะครับชาวบ้านตีเลขจากการขดตัวของงูเขียวนะครับ
แล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าถูกรางวัลกันไปตามกัน
มารอบนี้นะครับชาวบ้านก็ช่วยกันคิดแล้วก็ตีเลขใหม่นะฮะ
จะได้เอาเลขไปใช้อีกเช่นเคย
ขณะที่ร่างทรงพ่อปู่นะครับระบุว่า
งูเขียวตัวนี้เป็นปู่พญานาคที่มาเฝ้าดูแลพ่อปู่ศรีสุโธนะ
นี่ครับเพื่อชาวบ้านเห็นกันชัดไม่ต้องตีกันไปเลยนะฮะ
ว่าเลขอะไรนะครับนี่ครับเขียนกันจะแบบนี้เลยฮะ

ขยับต่อไปดูความแสบฮะของเจ้าตัวเงินตัวทองน้องขึ้นไปถึงชั้นสามฮะ
ชาวบ้านก็ส่องตาแตกว่าตกลงแล้วหอพักชั้นสามเนี่ย
หมายเลขอะไรถึงขั้นต้องรอดูหอพักแล้วไม่รอดูห้องเหรอ
มันไม่ได้เข้าห้องใดห้องหนึ่งแต่พอไปถึงเนี่ยมันพุ่งไปทุกห้องฮะ

จึงจำเป็นต้องมององค์รวมมองภาพหลักภาพใหญ่
อะไรคือภาพหลักภาพใหญ่หอพักนี้เลขที่อะไร
ไปดูว่าเลขที่อะไรดูเขาก่อนได้ไหม
หนีไม่ได้ฮะหนึ่งพื้นมันลื่นครับ
เวลามันหนีเนี่ยมันเหมือนวิ่งอยู่กับที่
พี่เจ้าหน้าที่ก็พยายามไปจับหางไอ้เจ้านี่ก็จะกัดแหวงกัดพี่เจ้าหน้าที่ฮะ
สุดท้ายแล้วสามารถจับไอ้เจ้าตัวเงินตัวทองน้องตัวนี้
ความยาวประมาณหนึ่งเมตรเศษเอาไว้ได้
ชาวบ้านเขาเลยมองตาแตกเลยว่าตกลงแล้ว
น้องบุกห้องไหนหรือเปล่าไม่ได้บุกห้องไหนครับ
แต่ขึ้นไปที่ชั้นสามและที่นี่คืออาคารเลขที่เก้าทับหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่ของหมู่สี่ตำบลคานหาม
คานหามอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จึงนำมาฝากกันถามอีกนิดนึงได้ไหม
ขึ้นมาได้ยังไงไม่มีคำตอบเรื่องนี้
เพราะจากชั้นหนึ่งมาถึงชั้นสามเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ